ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวนะคะ
ว่าเขากำลังพัฒนาความสัมพันธ์กับนักแสดงสาวร่วมค่าย

ว่ากำลังกิ๊กกักคุยกันอยู่จริงนะคะ
แต่ไม่ขอระบุสถานะคำว่าแฟน
ที่สำคัญพากันไปทำบุญมาแล้วด้วยนะจ๊ะ
สำหรับนักแสดงแล้วก็นักร้องนะคะหนุ่มตูมตามยุทธนาเนี่ยหลังจากที่ขยับความสัมพันธ์เข้าไปทีละนิดกับนักแสดงสาวร่วมค่ายหญิงหญิงสรุชา
ก่อนหน้านี้นะคะฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเคยออกมายอมรับผ่านสื่อว่าฝ่ายชายกำลังตามขายขนมจีบอยู่
ล่าสุดค่ะทางด้านนักร้องหนุ่มเองก็ขอออกมาเผยถึงสถานะหัวใจว่าตอนนี้เนี่ยสนิทกันมากขึ้นเนื่องจากว่าต่างฝ่ายต่างมีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันและยังชอบเดินทางสายบุญเหมือนกันอีกด้วย
และเมื่อไม่นานมานี้นะคะคุณก็เพิ่งจะควงกันไปทำบุญไหว้พระขอพรเสริมความเป็นสิริมงคลแต่ไม่ได้ระบุว่าเจาะจงไปที่เรื่องของความรักเพียงอย่างเดียวนะคะ
ทั้งนี้หนุ่มตุมตามเองยังเผยได้ว่าไม่ซีเรียสนะคะกับคำเรียกแทนสถานะว่าจะต้องใช้แฟน
เนื่องจากว่าเจ้าตัวให้ความสำคัญกับเรื่องของความรู้สึกมากกว่าจ้า
เป็นนุ่มที่มีความรู้สึกอ่อนไหวอย่างนี้แคร์เรื่องความรู้สึกแม่

เหมือนมันมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันมากขึ้น

คือจากสนิทอยู่แล้วก็สนิทมากขึ้นครับ

แล้วก็อยู่เป็นแก๊งเดียวกันอยู่แล้วครับ
ความเป็นเขาหลายอย่างมันโอเคครับ

มันผลักดันในส่วนที่ที่เราไม่มีได้
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาก็ให้กำลังใจก็พูดก็แนะนำ

เป็นคนที่ที่รับฟังได้ดีครับ

ก็มีบ้างครับไปทำบุญส่วนใหญ่ก็ไปทำบุญครับ
ไปทำบุญขับรถไปถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าผมจะเจอน้องบ่อยเพราะว่าถ่ายรูปให้อะไรอย่างนี้ครับ
ผมแบบผมก็ฝึกฝีมือไปด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่นานนี้ก็เพิ่งไปไหว้พระเก้าวัดมาครับ

ยังเขาก็ยังไม่ได้อยากใช้คำว่าแฟนเร็วๆนี้เราได้พูดคุยกันเรื่องนี้ไหมคะ ก็

แต่ถ้าแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ ทั้งคู่พร้อม โอ้โห
ก็คงแบบก็คงต้องมาบอกกันนะ